พลัดตกลงไปในท่อซึ่งเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่หลังโรงงาน
พยายามที่จะเข้าไปช่วยนะทุกคนนะคะแต่ว่าเสียชีวิตไปทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันบอกว่าคดีนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทุกๆคน
กับครอบครัวทุกครอบครัวที่สูญเสียโดยตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เพื่อหาผู้เอาผิดได้นะคะพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเดินทางมาที่สถานีตำรวจนครบาลบางนาค่ะ
มาตรวจสำนวนคดีที่นักศึกษาฝึกงานและคนงานตกบ่อบำบัดน้ำเสีย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบสาม มิถุนานะคะ
โดยกล่าวว่าในทางคดีค่ะต้องใช้เวลาสอบสวนว่า
ทางบริษัทกระทำโดยประมาทหรือไม่
ส่วนเรื่องฝาท่อที่ปกตินั้นจะปิดปากท่อเอาไว้
หรือมีการเปิดเพื่อเหตุผลใด
ก็ต้องให้ผู้ชำนาญเฉพาะทางเข้าไปตรวจสอบว่า
ลักษณะโครงสร้างแบบนี้จะต้องเป็นอย่างไร
รวมถึงหลักฐานพยานบุคคลที่เกี่ยวข้อง
วัตถุพยานพยานทางวิทยาศาสตร์
เพื่อที่จะยืนยันข้อเท็จจริง
เน้นคำว่าพยานบุคคลพยานวัตถุพยานทางวิทยาศาสตร์
ก็เพราะว่าจุดนั้นที่มีคนตกลงไปเสียชีวิต
ไม่มีกล้องจาก วงจรปิด ด้วยนะคะเออใช่ฮะ
เบื้องต้นสอบปากคำพยานไปแล้ว แปด ปาก
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตมองได้สองกรณี
กรณีแรกก็คือมีผู้ทำให้เสียชีวิต
โดยแยกออกมาว่าเกิดจากความประมาท

ซึ่งก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ

เพื่อคลี่คลายให้หายข้อสงสัยในทุกประการ
จากนั้นนะคะเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่เคยเห็นพื้นที่
เพราะว่าเคยฝึกงานอยู่ในที่นี้ก่อนนะคะ

แต่ว่าไม่ได้อยู่ในขณะที่เกิดเหตุ
จึงได้นำมาชี้จุดเกิดเหตุว่าในวันนั้น

เบื้องต้นทราบว่านางสาวปันธิกาตาสุวรรณ
หรือว่าน้องหวายเป็นนักศึกษา
สัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

แต่ว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
ประกอบกับจุดนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะ
แต่น่าจะต้องมีบุคคลหรือผู้รับผิดชอบ

จะมีผู้รับผิดชอบดูแลความปลอดภัยอยู่แล้ว
ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
หากพบว่ามีผู้ใดบกพร่อง
จะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปค่ะ

ที่สาราราชอุทิศวัดเมืองกาย
ตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ทำกลางความโศกเศร้าต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยมีกำหนดสวดอภิษฐรรม
ไปจนถึงวันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับ

สุสานบ้านเด่นตำบลหนองหอย
ในวันพระราชสบดีที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
สำหรับน้องหวายเป็นลูกคนเดียวของนายประสิทธิ์และก็นางจินตานาตาสุวรรณ
หลังจากเรียนจบชั้นมหกที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย

ก็สอบติดคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
กระทั่งเรียนมาถึงปีสุดท้าย

กระทั่งประสบเหตุจนเสียชีวิตดังกล่าวนะครับ
ขณะที่เข้าพยายามช่วยเหลือน้องหวายนะคะ
ถูกตั้งบำเพ็ญกุศลภายในบ้านเกิดที่บ้านนาศรีนวล
ตำบลหนองแปนอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครค่ะ
ในงานสวดอภิษฐรรมวันแรกนะคะค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ
มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานแรงงานจังหวัด
สำนักงานประกันสังคมจังหวัดได้นำพวงหรีดมาร่วมไว้อาลัยเท่านั้นนะคะ
ที่มีการจ่ายเงินชดเชยมาจำนวน สาม ล้านบาท
และยังบอกว่าจะช่วยดูแลเรื่องของการศึกษาของบุตร
ซึ่งผู้เสียชีวิตมีบุตรชายหนึ่งคนค่ะ นะครับ
ตอนนี้พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วก็มีการสอบสวน
ผู้ที่เคยเป็นนักศึกษาฝึกงานที่เคยมาฝึกอยู่ที่นี่นะฮะ
ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เมื่อวานดำเนินการสอบสวนไปส่วนหนึ่งแล้ว
แล้วก็สื่อก็ตามติดประเด็นนี้
แล้วก็พยายามที่จะไปสอบถามกับนักศึกษาที่เคยฝึกงานที่นี่
แต่ว่านักศึกษาไม่ให้ข้อมูลต่อสื่อนะครับ